ใช่ค่ะมาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องของโควิดสิบเก้าเราให้พื้นที่เยอะหน่อยตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
แล้วก็เล่าเรื่องนี้มาเป็นชั่วโมงแล้วแต่ว่ามันมีครอบครัวนึงค่ะ
ติดโควิดสิบเก้าไปสิบสามคนเข้ารับการรักษาบางส่วน
แต่บางส่วนก็ยังรอคอยอยู่ที่บ้านนะคะ
นี่นะคะที่กักตัวกันอยู่ตอนนี้บริเวณรอบๆบ้าน นะคะ อยู่กันเยอะค่ะ ได้รับความช่วยเหลือไปแล้วบางส่วน ตอนนี้ก็เหลือกันอยู่แค่นี้นะคะ
จะให้ดูบริเวณข้างบ้านนะ อันนี้บริเวณรอบๆบ้านข้างบ้านนะคะ
เป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะแออัดนิดนึงนะคะ
งานเยอะค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ
ครอบครัวที่เขาขอความช่วยเหลือมาก็ ถ่ายความเป็นอยู่ ภายในบ้านให้ดู นะคะ นี่นะคะ ที่กักตัว กันอยู่ ตอนนี้ บริเว
ว่าตอนนี้ยังเหลือสมาชิกอยู่ส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้ารับการรักษา
คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อทางวีดีโอคอร์พูดคุยกับนางสาวรัติการอายุ สิบแปด ปี
เป็นหนึ่งในสิบสามคนของครอบครัวที่ติดโควิดสิบเก้า
เธอบอกว่าทุกคนรู้ว่าติดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กรกฎาคมแล้วอะค่ะ
แฟนของพี่สาวคนโตมีอาการเจ็บคอเหนื่อยหอบตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคม
ไปตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้าในวันที่สิบห้ากรกฎาคม
จากนั้นคนในครอบครัวเริ่มมีอาการนะคะ
พากันไปตรวจทั้งครอบครัวจนรู้ว่าติดโควิด สิบเก้า กันทั้งครอบครัว
ในครอบครัวมีคุณยายด้วยนะคะอายุเจ็ดสิบติดเหมือนกันแต่อาการไม่หนักมาก
คนอื่นเนี่ยเท่าที่ทีมข่าวคุยด้วยนะคะก็ยังไม่ได้มีใครที่อาการหนักจนน่าเป็นห่วง
ก็จะมีอาการไอแต่ทุกคนยังอยู่รวมกันในห้องเช่าตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพอะค่ะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ติดต่อให้ไปรักษาตัวที่ฮอสพิเทลเจ็ดคนนะคะ
ส่วนอีกหกคนก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะสิ่งที่ทางครอบครัวเขาต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือพวกข้าวสารอาหารแห้งนะคะ
เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถออกไปซื้ออาหารและเครื่องดื่มได้ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็จะมีไอค่ะ มีน้ำมูกเล็กน้อยแล้วก็มีไข้อ่อนๆค่ะ ครับ ใครที่
อาการค่อนข้างจะหนักที่สุดครับในสิบสามคนตอนนี้ ไม่มีนะคะ อืมมีใครอายุมากที่สุดไหมครับ
เป็นยายค่ะ ยายอาการคุณยายเป็นยังไงบ้างครับคุณน้ำ ตอนนี้เขาก็ เขาเพิ่งตรวจเจอเชื้อเมื่อวันที่ยี่สิบสาม ประสานโรงพยาบาลไปกี่วัน
ครับ หนูประสานตั้งแต่ตั้งแต่รู้ว่าว่าเป็นนะคะ ก็คือประมาณวันที่สิบ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูภาพนะคะระหว่างที่เราคุยกับคุณรัติการทางวีดีโอคอร์ค่ะ
เธอก็หันโทรศัพท์ไปให้คุยกับคุณยาย
คุณยายอายุเจ็ดสิบคุณยายน่ารักมากคุณผู้ชมคุณยายบอกว่า
แต่ยายยังสู้นะโอ้โหชูสองนิ้วผ่านกล้อง
แล้วคุณยายบอกว่าคุณยายจะสู้ค่ะ
เหนื่อยหอบไหมครับคุณยาย มีมีนิดหน่อยค่ะ ก็มี เออแต่มันไม่มาก อ๋อ ครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับคุณยาย สู้ๆนะครับคุณยาย
ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาประสานมานะครับ
คุณยายกำลังใจดีนะคะก็ต้องให้กำลังใจกันทั้งครอบครัวแล้วค่ะ
สภาพความเป็นอยู่ทุกคนเนี่ยคุณยายชูสองนิ้วแบบสู้
ทีนี้ถามว่าที่ยังอยู่กันในห้องเดียวกันแบบนี้
แล้วก็ติดโควิดสิบเก้ากันหมดเนี่ยต้องทำยังไง

ก็ใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนนะคะตลอดเวลาที่อยู่ในห้องนะคะ
ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดไม่ออกไปไหน
ไม่แพร่กระจายเชื้อสู่คนอื่นนะคะ ครับ สิบสาม
คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสิบมีคุณยายอายุเจ็ดสิบ
ยืนยันว่าไม่มีใครอาการน่าเป็นห่วง ต้องการข้าวสารอาหารแห้งเครื่องดื่มนะคะ
ส่งไปให้ได้บางส่วนได้รับการช่วยเหลือแล้วบางส่วนยังรอคอยการช่วยเหลืออยู่ค่ะ ครับ
คือถ้าจะดูภาพจากห้องห้องนี้เนี่ยจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ย
คือช่วงเวลาที่กักตัวเนี่ยสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งของเขา
นอกจากข้าวของเครื่องใช้อาหารการกินนะ
เขาต้องติดต่อสื่อสารนะใช่ค่ะ
ผ่านทางโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ต่าง
เพื่อประสานขอความช่วยเหลือด้วย
การแนะนำใช่ไหมคุณหมอแพทย์ตรวจสอบขอความช่วยเหลือเนี่ย
วันนี้กศธชก็ออกมาพูดเรื่องของหลักการหลักเกณฑ์ต่างในการที่จะใช้อินเทอร์เน็ต

พวกนี้ผมว่าผู้ที่เป็นผู้ที่เข้าไปถึงเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
อาจจะต้องแจ้งเขาด้วยว่าเขามีสิทธิ์อะไรแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะ
ไม่อย่างนั้นนี่เครียดตายนะเครียดตาย

ในช่วงเวลานี้นะถ้าคุณติดโควิด
คุณต้องกักตัวหรือไม่ได้ติดแต่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็แล้วแต่เนี่ย
คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ฟรีแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ว่าจะช่วยแจกซิมแจกอะไรด้วยไงตอนนี้

เพราะถ้าเครียดไปกันใหญ่กับเรื่องค่าใช้จงค่าใช้จ่าย